คุณผู้ชมคะเดี๋ยวจะพาคุณผู้ชมไปวัดลับ
วัดลับร้างร้างวัดร้างลับนี่แหละค่ะ
อยู่ที่ราชบุรีคือมันอยู่ตรงริมหน้าผาที่เขาเลยนะ
ทีนี้ทางที่จะขึ้นไปไม่ใช่ขึ้นบันไดไปง่าย

ทางเดียวเลยที่จะขึ้นได้ต้องปีนเถาวันขึ้นไปค่ะ
มีปิดมีจนถึงยอดเขาเลยล่ะ
โอ้โหคุณผู้ชมดูสิเนี่ยภาพแบบนี้ค่ะ
จะเข้าวัดจะขึ้นวัดนี่คือต้องปีนเถาวันขึ้นไป
แบบนี้เกาะเกาะแล้วก็ขึ้นไปค่ะ
คลิปนี้เนี่ยนะคะทางคุณชัยพัฒน์ภูมาลีเนี่ยเอามาโพสต์ใน ติ๊กต็อก
แล้วก็บอกว่าวัดร้างลับบนหน้าผา
มีทางขึ้นทางเดียวคือปีนเถาวันขึ้นไปแบบนี้ค่ะ
แล้วข้างบนเนี่ยนะก็มีถ้ำวัดร้างมีพระพุทธรูปมีรูปเขียนฝาผนัง
พิกัดตรงนี้เป็นวัดอยู่ที่ราชบุรี

วัดเนี่ยตั้งอยู่ริมถนนสายเขาช้างทุ่งหลวงนะคะ
อยู่ที่อำเภอปากท่อที่จังหวัดราชบุรี
เป็นวัดที่ตั้งอยู่ริมหน้าผาเขาช้าง

แต่ว่าพอเวลามันผ่านไปนานวันเข้าบันไดพวกนี้ก็หัก

เถาวันใบไม้ต้นไม้เนี่ยก็ขึ้นปกคลุมและพื้นที่โดยรอบ

เพราะว่ามีสารามีต้นไม้ขึ้นมีต้นไม้ใหญ่ขึ้นเต็มไปหมด
รวมถึงมีสาราพระนอนหอระคัง
ที่เก็บอัฐิของหลวงพ่อคงเจ้าสำนักสงฆ์เขาช้างถ้ำพลองนะคะ
ซึ่งก็เป็นพระพิสุผู้บุกเบิกสร้างสถานที่นี้ขึ้นมา
ถามว่าสำนักสงฆ์แห่งนี้อายุอายุเก่าแก่ขนาดไหน
อายุประมาณสักเกือบร้อยปีแล้วนะคะ

เพราะว่าท่านเจ้าอาวาสรูปต่อมาก็ย้ายไปสร้างวัดอื่นแทน
ที่นี่ก็ร้างมาสักสี่สิบกว่าปีแล้วค่ะ
ด้านในเนี่ยนะก็ยังมีของที่เป็นคุณค่าทางประวัติศาสตร์มากมาย

ก็จะมองเห็นวิวรอบเมืองปากท่อด้วย

บอกว่าหลายคนที่ขึ้นมาบนวัดนี้สำนักสงฆ์นี้

ค่ะ อา เคยมีคนขอค่ะ บอ กว่าถ้าเกิดมีโชคเนี่ยนะ

แต่ถามว่าทำไมวัดยังร้างอยู่

พอไม่กลับมาบูรณะคนคนนั้นก็กลายเป็นว่ามีอันเป็นไปไปค่ะ
ทีนี้หลังจากคลิปวัดร้างกลายเป็นกระแสข่าวออกไปทางอำเภอเอง

ห้ามนักท่องเที่ยวขึ้นมาบนสำนักสงร้างแห่งนี้
คือให้ชมได้แต่ข้างล่างเท่านั้น
เพราะอะไรเขาก็ห่วงเรื่องความปลอดภัยไง
ไม่รู้ว่าสิ่งปลูกสร้างโครงสร้างต่างมันจะมั่นคงแข็งแรงหรือเปล่านะคะ
ดังนั้นเมื่อกี้คุณผู้ชมเห็นเทปที่เขามากั้นไว้

แล้วถามว่าการบูรณะล่ะจะทำยังไง
หลังจากนี้จะหารือกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องค่ะ
พัฒนาตรงนี้เป็นสถานที่ท่องเที่ยวทางศาสนาต่อไปด้วยนะคะ